เมื่อวานนี้ช่วงค่ำครับที่อายุทยาบ้านหลังนี้นี่คือ
หัวใจคนในบ้านแตกสลายเลยครับ คือคุณแม่เนี่ย ค่ะ
อายุ สามสิบห้า อยู่บ้านกับลูกสาว เจ็ด ขวบนะครับ
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งคุณแม่มีอาการชักแล้วกัดลิ้นตัวเอง
ลูกสาวเห็นท่าไม่ดีกดโทรศัพท์โทรหาพ่อ

กลับอายุทยานะฮะมาทำงาน
ไปถึงไม่ทันการครับคือเมียเขาเนี่ย
ตายแล้วนะครับร้องห่มร้องไห้
ลูกสาวกอดและปลอบใจคุณพ่อครับ
เย็นๆไม่ต้องร้องไห้เย็น

ให้ลูกดูได้ แม่ไม่ร้องแม่ไหม ได้ ไม่เป็นไร ใจเย็น แม่ไม่อยู่แล้วนะ ไม่เย็น ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็

คือน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องหวานนะน้องน้ำหวานอายุเจ็ดขวบ
เดินมาข้างคุณพ่อแล้วก็บอกพ่อใจเย็น
คุณพ่อร้องไห้เพราะว่าคือในห้องนอน
เป็นร่างของคุณแม่ที่เสียชีวิตนะครับ

พ่อก็ร้องห่มร้องไห้บอกแม่ไม่อยู่แล้วแม่ไม่อยู่แล้ว
ลูกสาวก็บอกพ่อใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็กลับมา
โอ้โหลูกสาวฉลาดมากมีสติมากน่ารักมากจริงนะคะ
กอดคุณพ่อลูบศีรษะคุณพ่อแล้วก็พูดปลอบคุณพ่อตลอดเวลา

เพราะว่ามาถึงบ้านเนี่ยปรากฏว่าคือเมียรักเนี่ยตายแล้ว
ลูกสาวเองก็คอยให้กำลังใจคุณพ่อนะครับ
อาจจะด้วยความที่ยังเป็นเด็กด้วย ยังไม่ประสาเท่าไหร่นัก
น้องก็ยังคงมีหวังว่าเดี๋ยวแม่อาจจะตื่นหรือว่าฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว
เพราะว่าคุณแม่มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ในพื้นที่บางปะอินที่อายุทยาครับ
ตำรวจบางปะอินพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยรับแจ้งเหตุก็รีบไปตรวจสอบเลย
ตั้งใจว่าจะไปช่วยเหลือและยื้อชีวิตแต่ไปถึงก็ไม่ทันการแล้วครับ
พบร่างของคุณจริยาหรือว่าคุณทรายอายุ สามสิบห้า ปี
คือนอนอยู่ข้างเตียงนอนตรงจุดนี้ครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ไม่พบว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ในขณะที่ผู้ชายที่ร้องห่ม ร้องไห้เมื่อ กี้นี้ ก็คือ คุณพีรพันธ์แล้วเราก็แจ้งกู้ภัยหรือแจ้งหนึ่งหกเก้า
หรือว่าคุณพีอายุ สามสิบ ปี สามีผู้ตายครับ
เขาทำงานในกรุงเทพออกจากบ้านตอนเช้าวิ่งงานจบงานแรกรับจ๊อบงานสอง
คือจะกลับถึงบ้านที่อายุทยาคือไปเช้าเย็นกลับแบบนี้ทุกวัน
จะกลับมาถึงที่บ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มบางครั้งเที่ยงคืนฮะ
เพื่อจะหาเงินมาดูแลลูกเมียเพราะเขารู้ว่าเมียเขาไม่แข็งแรง
ความรักของเขากับเมียเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่อยู่มัธยม
ค่ะ เป็นรักข้ามรุ่นครับ
แฟนเขาตอนนั้นอยู่ชั้นมสามตัวเขาอยู่มสองแล้วปิ๊งรักกัน
แล้วก็ปลูกต้นรักมาเรื่อยตอนเรียนมหาวิทยาลัยแยกกันไปอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วก็กลับมารักกันใหม่จนกระทั่งแต่งงานกันอยู่กินกัน
มีลูกสาวหนึ่งคนคือน้องน้ำหวานอายุเจ็ดขวบนี่แหละครับ
เขารู้ว่าเมียเขาไม่ค่อยแข็งแรงตอนสิบขวบคือต้องฉีดยาเพราะว่าเป็นโรคเบาหวาน ค่ะ
มีโรคเบาหวานตั้งแต่เด็กแล้วต่อมาประมาณสักห้าถึงหกปีก่อนเนี่ย
พบว่าป่วยโรคไตด้วยก็ต้องฟอกไตต้องรักษาโรคไตด้วยนะครับ
ตอนที่ไปถึงที่บ้านเนี่ยยังไปเจอเหมือนกับอุปกรณ์เป็นเป็นถุงน้ำเกลือ
แล้วก็เป็นอุปกรณ์ฟอกไตอยู่ด้วย ทุกคนก็ตกใจมากนะครับ
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวกดวีดีโอคอลมาหาคุณพ่อ
พ่อก็ตกใจรับสายเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพอให้เห็นภาพอ้าว
แม่เป็นอะไรอะแม่ชักแล้วเห็นกำลังกัดลิ้น
พ่อเลยบอกว่างั้นไปตามป้าจอยป้าบ้านข้างมาช่วยดูก่อน
แล้วคุณพ่อก็รีบบึงกลับมาแต่ไม่ทันครับเนี่ยฮะแล้วก็มาเป็นภาพนี้
ค่ะ คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปเจอป้าจอยป้าจอยหรือว่าคุณสำริด เพื่อนบ้านท่านนี้ครับ
บอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยคุณพีเขาโทรมาพยายามโทรหาผ่านทางไลน์
แล้วบอกว่าเมียผมเป็นลมอยู่ในบ้านพี่ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหม
จากนั้นเธอก็รีบเข้าไปหาเลยแล้วก็ออกมาเรียกชาวบ้านมาตามชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะมีวินาทีตอนนั้นด้วยครับ
น้ำหวานก็ ตอนแรกก็เห็น เรียกว่าป้านะป้าก็ร้องไห้ใช่ไหมว่า
ก็ ตอนแรกก็ เอายกขึ้นไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าตัวใหญ่
ก็เลยไปเรียกข้างบ้านรีบวิ่งไปเรียกข้างบ้าน
ก็ไปกดกิ่งแล้วก็เคาะเคาะพี่เจพี่เจข้างบ้านนะชื่อเจ มาช่วยยกหน่อยเขาอย่างเงี้ย
เขาก็รีบมาแล้วก็พี่ป่าที่ส่งส่งของก็เจอพอดี
หนูก็เรียกมาเขาตัวใหญ่ใช่ไหมผู้ชาย
ใช่ก็มาช่วยยกพยุงขึ้นเตียง

ติดต่อทีมงานอีกคนนึงป่อตึงเหมือนกัน

เนี่ยครับแล้วเธอก็โชว์แชทให้ดูว่าเนี่ย
เขาโทรมาเขาวีดีโอคอลมาด้วยเห็นไหมฮะ

คือพยายามติดต่อกันให้วุ่นเลยช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
นอกจากนี้คุณแซคนัทวินได้ภาพวงจรปิดครับ

ภาพนี้ฮะคือหน้าบ้านของผู้ตายจะเห็นว่าสองทุ่มสิบหกนาที

เปิดประตูรั้วออกมาคือโทรบอกพ่อแล้ว
บอกว่าแม่เป็นลมแล้ววิ่งมาหน้าบ้านเปิดประตู

น้องยังบอกพ่อในสายเลยฮะบอกว่า
หนูไม่เจอใครเลยเห็นแต่แมลงแล้วก็แมลงสาบ
แล้วน้องก็กลับเข้าไปในบ้านดูแม่ด้วยความเป็นเด็ก
เนี่ยฮะ ปิดประตูกลับเข้าไปดูแม่แล้ว
จากนั้นไม่นานครับนี่ป้าจอยมาแล้ว
ขี่รถจักรยานไฟฟ้าจอดหน้าบ้าน
แล้วรีบเข้าไปดูในบ้านคุณซายที่เป็นลมอยู่นะฮะ
พอเข้าไปเสร็จปั๊บคุณซายตอนนั้นวินาทีนั้น
เปิดประตูเข้าไปพอเห็นภาพนั้นปั๊บ
รีบตัดสินใจวิ่งออกมา นี่ฮะ ไม่ดีแล้ว
วิ่งเลยฮะวิ่งตัดเฉียงไปทางนู้นไปขอความช่วยเหลือ
จากเพื่อนบ้านหลังอื่นๆแล้วทุกคนก็ตกใจ

ตกใจรีบมาให้ความช่วยเหลือครับ
มาไม่นานก็กู้ชีพกู้ภัยมาถึง
วินาทีนั้นคือเพื่อนบ้านเขาพยายามกันน้องน้ำหวานออกมา
เพราะว่ากลัวน้องจะเห็นภาพช่วงจังหวะวินาทีที่
ยื้อชีวิตหรือว่าปั๊มหัวใจช่วยคุณแม่ของน้อง

แล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเดี๋ยวคุณพีรพันธ์เนี่ยนะฮะ
สามีผู้ตายเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้าน น้องน้ำหวาน
กำลังวิ่งไปตรงจุดนั้นมาแล้วครับ นี่ฮะ บึ่งจากกรุงเทพกลับ
ที่บางปะอินอายุทยาครับ แล้วมาถึงปั๊บลูกสาวเข้าไปประกบ
พ่อเลยนี่ฮะลูบหลังพ่อ พี่มิ้วดูสิ สงสารเลยนะ คือชาวบ้าน ค่ะ
ก็สงสารแล้วน้องก็พูดตั้งแต่ตรงหน้าประตู พ่อจะ
เย็นๆไม่เป็นไรพ่อเพราะว่าพ่อเริ่มร้องไห้แล้วครับ ตัดมา ค่ะ
ภาพขวามือครับนั่นคือวินาทีตอนเดินผ่านจากรั้วบ้านเข้ามา
ในบ้านแล้ว แล้วก็มาเจอร่างของคุณซาย รู้แล้วว่าตอนนี้คือ
ช่วยเมียไม่ทันละ เสียใจด้วยจริงๆครับ ร่างของคุณทรายตั้ง
เป็นกุศลที่วัดสุทธิรุจิราราม คุณแซคนัทวินก็เดินทางไปที่
วัดนะครับก็ไปเจอกับสามีของคุณซายก็คือคุณพีแล้วก็ลูก
สาวตอนนี้สภาพจิตใจเริ่มดีขึ้นนี่คือคุณพีครับในวัน
นี้ก็ใส่แมสแล้วก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขา
บอกว่ายังเสียใจอยู่นะแต่เขาต้องเป็นหลักที่ผ่านมาเขา
พยายามเป็นเสาหลักให้ครอบครัวในการดูแลลูกเมียเพราะรู้ว่า
เมียป่วยถ้าอย่างนั้นอยู่บ้านดูแลลูกก็แล้วกันหน้าที่หา
เงินเดี๋ยวผมจัดการเอง จากนี้ไปก็อยากจะบอกเมียให้ฟังบนฟ้า
ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะจะดูแลลูกเป็นอย่างดีครับ
ลูกเขียนข้อความมาว่าแม่นอนกับพื้นไม่ได้สติอะไรเป็นลม
แต่ว่าน้องก็คือรู้เรื่องรู้รู้เรื่องครับเราบอกลูกยังไงบ้าง
เวลาสอนลูกยังไงบ้างเวลาเกิดก็ให้โทรอย่างนี้แต่เขาเขาเป็นหมด พอเล่น ครับก็เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์
ก็พอได้ วันนี้จิตใจเขาดีขึ้นแล้วครับก็เลยให้สัมภาษณ์
ได้แชทข้อความนี้ในกรอบสีแดงนั่นคือข้อความที่
น้ำหวานส่งหาคุณพ่อ พ่อคะ แม่เป็นไรอะแม่นอนนิ่งอยู่
บนพื้นเนี่ยครับ ค่ะ ซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าคือด้วยความที่น้องน้ำ
หวานเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าคุณแม่ป่วยใช่ไหมคะก็จะดูแลคุณแม่อยู่
ตลอดน้องก็เลยมีสติมาก รู้ว่าเมื่อคุณแม่มีอาการแล้วน้องใช่ครับ
จะต้องทำอะไรบ้างตามขั้นตอน วิดีโอคอลโทรหา ปรากฏว่าบ้านหลัง
ที่ทั้งทั้งสามคนเขาอยู่อาศัยเนี่ยเป็นบ้านในความฝันของคุณทราย
ด้วยนะครับ เพราะว่าสองคนนั้นเขารักตั้งแต่มัธยมใช่ไหมครับฝัน ค่ะ
จะมีบ้านสักหลังก็ลงทุนลงแรงซื้อบ้านด้วยกันที่อยุธยา
บางปะอิน และอีกหนึ่งความฝันของคุณทรายก็คือถ้าวันหนึ่งเธอ
ไม่อยู่แล้วเพราะรู้ว่าไม่สบายอย่างน้อยขอทำบุญครั้ง
ใหญ่เธออุทิศร่างครับมอบร่างให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิม
พระเกียรติส่งต่อให้นิสิตแพทย์ได้ศึกษาต่อเหมือนอุทิศร่าง
เป็นอาจารย์ใหญ่อะครับ หนึ่งชีวิตที่จบลงสามารถ ต่อลมหาย ค่ะ น่าจะ
ใจได้อีกหลายชีวิตโดยให้คนได้มาเรียนผ่านร่างของเธออนุโมทนา
บุญครับและขอแสดงความเสียใจด้วยจะตั้งสวดสามวันก่อน
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ ค่ะส่งกำลังใจให้พ่อลูก
ด้วยนะคะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ